เหตุการณ์ข้างหลังพวกเราสามคนนี้ฮะ

คุณแม่วันดีอายุก็มากแล้วฮะ
กว่าปีแล้วก็นอนอยู่กับลูกสาวสองคน
ซึ่งลูกสาวสองคนเป็นผู้บกพร่องทางการพูดคือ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

กระเช้าแขนยาวสีม่วงครับมีแผลเต็มตัวเลยอะโอ้โหที่หน้าก็โดนอะ
สงสารคุณยายมากเลยอะ ทำไปได้ยังไงกับคุณยาย
เบ้าตาทั้งสองข้างมีรอยฟกช้ำลำคอมีรอยรัดด้วย
เสื้อชั้นในของคุณยายวันดีเองนี่แหละครับเสียชีวิตมาแล้วน่าจะสักสามสี่ชั่วโมง
ลูกสาวคนหนึ่งของคุณยายวันดีชื่อคุณสุจานีก็ พยายามให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าโทรศัพท์มือถือสองเครื่องอะเนี่ยใช้ภาษามือเอานะ
ไอโฟนเจ็ดแล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้ออะไร
โดนขโมยไปครับตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่ามีทรัพย์สินอื่นใด
โดนขโมยไปอีกหรือเปล่า นอกจากนี้มีร่องมีร่องรอยการต่อสู้ในห้องครัวด้วยครับ
พวกข้าวของเครื่องใช้อะไรก็กระจัดกระจายประตูห้องครัวเนี่ยด้านหลังตรงเนี้ย
คนร้ายมันงัดประตูพังไปเลยหลังจากนี้เดี๋ยวจะตรวจสอบหารอยนิ้วมือคนร้ายต่อไปครับ
เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คุณยายวันดีก็อยู่กับลูกสาวสองคนที่พูดไม่ได้นะ นอนหลับกันอยู่
คุณยายวันดีได้ยินเสียงงัดประตูครัวขึ้นมาลุกออกมาดูเห็นคนร้ายสองคนเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว
ยายวันดีร้องเอะอะโวยวายเลยคนร้ายตกใจขึ้นมาแล้วก็จับตัวคุณยายวันดี
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยต่อสู้กันชุลมุนเลยครับคนร้ายก็ชกคุณยายวันดีอะ
โดยเฉพาะเข้าใบหน้าครับแล้วไปดึงเอาเสื้อชั้นในของคุณยายวันดี
รัดคอคุณยายจนเสียชีวิตเลยแล้วตอนนั้นอย่างที่บอกไป
ลูกสาวทั้งสองคนก็อยู่ด้วยแต่พูดไม่ได้ครับ
ค่ะ น้องน้อง น้องน้องเขาเข้ามากี่คนอะ สองคนอะเห็นเลยเหรอ ซึ่งเขาทำทำปื้อไหมมั้งอะ เขา ครับ บีบคอไหม ไม่ได้บีบคอ ฟัน ฟันฟันฟันมั้ย
ต้องเครื่อง เอาโทรศัพท์ไปต้องเครื่องใช่ไหม อืม

โอ้โห เนี่ยลูกสาวครับได้แต่พยักหน้าตอบคำถาม

สัญญาณเนี่ยมันไปปรากฏอยู่ในพื้นที่ต่างอำเภอ

ว่าคนร้ายน่าจะเป็นแก๊งยาเสพติดครับ
ในพื้นที่ก็เลยรู้ความเคลื่อนไหวของคุณยายวันดีเป็นอย่างดีเลย
เดี๋ยวจะมีการตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ
ส่วนร่างของคุณยายวันดีเนี่ยมีการส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลนาบอนแล้วก็มอบให้กับญาตินำไปจัดการตามประเพณีต่อไปครับ